กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู
เด็กดีกันหน่อยที่เขาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำ
ในช่วงปิดเทอมแบบนี้นะครับ
ที่แรกก็คือที่จังหวัดสงขลา
โอ้โหเก่งมากเด็กคนนี้นะครับช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่
เขาเปิดอู่ซ่อมรถแล้วก็สามารถช่วยคุณพ่อ
ในการซ่อมรถโอ้โหทำได้แบบใช่
ทำได้นะครับราวกับมืออาชีพเลยทีเดียว
ส่วนอีกที่หนึ่งที่จังหวัดกระบีช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายแซนวิช
เขาบอกว่าขายดีเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว

เสียงใสของพ่อค้าตัวน้อยวัยสิบเอ็ดขวบ

สามารถสร้างรอยยิ้มและเรียกความสนใจจากบรรดาชาวบ้านและนักท่องเที่ยว
มาเดินจับจ่ายซื้อของภายในตลาดถนนปูดำเขตเทศบาลเมืองกระบี่
จนหลายคนต้องพากันแวะอุดหนุนแซนวิชชิ้นละ สิบ บาท
ไปรับประทานจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
คุณแม่ของน้องกันตินันเล่าว่าลูกชายชอบใช้เวลาว่างมาช่วยขายของ
โดยจะตระเวนขายตามตลาดนัดต่างๆ มีเมนูให้เลือกหลากหลายค่ะ
อย่างแซนวิชหน้าไก่หยองน้ำพริกเผา แซนวิชทูน่า แซนวิชปูอัด และพิซซ่าไส้กรอก
โดยในทุกวันตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม
จะเห็นพ่อค้าตัวน้อยใส่ผ้ากันเปื้อนและหมวกใบตาลเรียกลูกค้าให้มาอุดหนุนแบบนี้ละค่ะ
ส่วนเทคนิคพิเศษของพ่อค้าตัวน้อยที่สร้างความน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก
ก็คือการส่งเสียงเรียกลูกค้าด้วยภาษาไทย สลับภาษาอังกฤษอย่างคล่องแคล่ว
ทำให้ยอดขายในแต่ละวันสูงถึง สี่พัน ถึง แปดพัน บาทเลยทีเดียว
เห็นเป็นเด็กตัวน้อยๆแบบนี้คุณแม่บอกว่าน้องกันตินันเก็บเงินเก่งไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ
โดยมักจะได้ทริปจากนักท่องเที่ยว จึงได้เก็บสะสมเป็นเงินออม
จนทุกวันนี้มีเงินออมมากถึง หกหมื่น บาทแล้ว
และรถยนต์ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันก็ซื้อดาวด้วยเงินสะสมของน้องกันตินันอีกด้วย
ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีเด็กดีที่คอยช่วยเหลืองานครอบครัว
ที่เปิดกิจการอู่ซ่อมรถจนมีความชำนาญด้านยกรถแม้จะมีอายุเพียง สิบเอ็ด ปีก็ตามค่ะ
เด็กเก่งคนนี้คือเด็กชายเวทิตจินตสุทธิศักดิ์หรือน้องโฟกัส ที่สามารถทำได้ทุกอย่าง
ทั้งถอดล้อยกแม่แรงผูกโซ่หรือแม้แต่การลากรถในที่เกิดเหตุจนเรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพเลยทีเดียว
นายธนงศักดิ์จินตสุธิศักดิ์ผู้เป็นพ่อบอกว่าลูกชายเริ่มช่วยทำงานตั้งแต่อยู่ป สาม

ก่อนจะหัดถอดอะไหล่รถยนต์ตามภาษาเด็กๆ
ต่อมาจะร่วมเดินทางออกไปช่วยยกรถที่ประสบอุบัติเหตุ
จนเริ่มมีประสบการณ์และชำนาญมากขึ้นเรื่อย
กระทั่งสามารถทำได้เองแม้แต่ขับรถยก
ซึ่งจะคอยช่วยถอยหลังเดินหน้าลากรถในที่เกิดเหตุ
ที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยเอ่ยปากบ่นถึงความเหน็ดเหนื่อย

คุณพ่อเลยบอกว่าพร้อมจะส่งเสริมให้มีความชำนาญมากขึ้นไปอีก
แม่เป็นเด็กดีมีความสามารถแบบนี้
ต้องขอชื่นชมและปรบมือดังๆให้เลย
ชื่นชมชื่นชมกันหน่อย สุดยอด
เลยนี่แหละค่ะในช่วงปิดภาคเรียนแบบนี้
น้องหนูเขาก็อยากจะไปทำอะไรเพื่อช่วยเหลือครอบครัวบ้าง
แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยสนุกสนานด้วยนะไปช่วยขายของอย่างนี้
ตอนเด็กดิฉันก็เคยไปช่วยคุณยายขายของ

ที่ฉันกินเองหมด

เด็กนี่โอ้โหตัวนี่สมบูรณ์เลยทีเดียว
ใช่ ตอนโตก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นเรื่อย
เดี๋ยวถ้าได้ไปชิมอาหารจะสมบูรณ์มากกว่านี้อีก

ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับน้องคนนี้ชื่อว่าน้องป๊อป
อายุสิบแปดปีนะคะตอนนี้น้องกลายเป็นคนดังไปแล้ว
เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการเผยแพร่ข่าวสารของน้องเขา
หลังจากที่น้องป๊อปเนี่ยเขาเก็บเงินออมเงินนะคะ
เป็นเหรียญทั้งหมดหนักสิบสองกิโลกรัม
แล้วก็นำเหรียญที่ออมไปจ่ายค่าเทอมค่ะ

ใช่จ่ายเป็นเหรียญทั้งหมดเลย
นี่คือน้องป๊อปค่ะนายการพาณิชย์อายุสิบแปดปี
อาศัยอยู่ในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
เป็นบุคคลที่ถูกยกย่องว่าเป็นนุ่มนักออมเงินเลย
หลังจากนายการนำเงินที่สะสมได้จากค่าขนม
ซึ่งเป็นเงินเหรียญนะคะน้ำหนักกว่า สิบสอง กิโลกรัมอย่างที่บอกไป

เนื่องจากไปแลกธนาคารไม่ทันเวลา
ก็คือจะไปแลกแหละแต่ว่าธนาคารอาจจะปิดซะก่อน

ซึ่งเรื่องนี้ทำให้พันตรีวัชรพล
ลักษณะละไม้ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพนมสารคาม
ประสานให้อาจารย์ที่ปรึกษา
และอาจารย์ประจำแผนกวิชาช่างกลโรงงานที่ในการศึกษาอยู่
พาทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปที่บ้านของนายการ
พร้อมสอบถามความตั้งใจในการออมเงินค่ะ

ได้เก็บออมเงินมาตั้งแต่ช่วงที่ศึกษาอยู่ชั้นปวชแล้ว
เนื่องจากที่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมมีรายได้น้อยค่ะ
ก่อนที่จะเกิดแนวคิดจากการที่ตัดกระบอกไม้ไผ่
แล้วก็ขวดน้ำพลาสติกนี่แหละค่ะไปเจาะรู
เพื่อทำเป็นที่ออมเงินค่าขนม
ก็คือเอาไปทำเป็นกระปุกออมสินนั่นเอง

ซึ่งแม่ให้ไปใช้ในแต่ละวันแล้วก็จะเหลือเงินวันละห้าบาทถึงสิบบาทบ้างนำ
ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ขวดน้ำจนสามารถมีเงินเหลือนำไปจ่ายใช้จ่ายในช่วงจำเป็นได้อย่างเช่นค่าอาหารกลางวันบ้าง
ค่ารถรับส่งไปที่วิทยาลัยเนี่ยเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทบ้างค่ะ อยากให้แบบทำแบบผมครับคือแบบถึงเราจะไม่มีตังค์แต่เราก็ต้องรู้จัก อดรู้จักออมครับ การเก็บตังค์ไม่ใช่เรื่องยากครับแค่เรามีความมานะมี
ด้านนางสงวนพาณิชย์อายุห้าสิบเอ็ดปีมารดาเนี่ยนะคะ
บอกว่าทางบ้านมีฐานะยากจนค่ะ
แล้วก็เป็นหนี้ธนาคารจำนวนเก้าหมื่นบาท
หลังจากกู้เงินมาทำเกษตรประกอบอาชีพนะคะ
แต่ลูกชายรู้จักอดออมก็เลยรู้สึกภูมิใจมาก
เช่นเดียวกับอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็อาจารย์ประจำแผนกช่างกลโรงงาน
ก็ต่างภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ที่เป็นเด็กเรียนดี
เกรดเฉลี่ย สามจุดสี่ ถึง สามจุดหก ทุกเทอมเลยนะคะ
ก็เลยยกย่องให้เป็นนักศึกษาตัวอย่างของทางวิทยาลัยการอาชีพพนมสารคามด้วยค่ะ

เป็นอีกหนึ่งเด็กนักเรียนที่มี เขาเรียกอะไรความขยันอดทนในการเก็บหอมรอมริบ ทำไม

นำเงินที่เก็บเอาไว้ไปจ่ายเป็นค่าเทอม

นับไปแล้วไปให้ทางโรงเรียนนะคะ
ก็เป็นแบบอย่างที่ดีน้องหนูที่ดูเนี่ย

ถูกต้องครับเอาล่ะเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะพาไปชิมอะไรที่มันเปรี้ยวกันหน่อย
หน้าร้อนแบบนี้เขาบอกว่าเจ้าลูกตะลิงปิงเนี่ยนะ
มาเป็นพวงเลยเยอะมากนะครับ
ที่จังหวัดตรังพาไปทานกันหน่อยครับ

โอ้ยแน่นอนล่ะเจ้าตะลิงปิงเนี่ยนะ
โอ้จิ้มกะปินะคะ อร่อย

ต้นตะลิงปลิงนะครับที่กำลังออกผล
เจริญเติบโตอยู่ในพื้นที่หมู่ที่หก
บ้านบ่อศรีเสียด ตำบล นาท่ามเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ

เขาอนุรักษ์ต้นตะลิงปลิงเอาไว้
เพราะว่าเป็นพืชท้องถิ่นชนิดหนึ่ง
นิยมปลูกกันในพื้นที่ภาคใต้ครับ
หรือที่เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ประจำถิ่น

สรรพคุณทางสมุนไพรก็มีก็คือ
ช่วยลดไข้ขับเหงื่อและละลายเสมหะนะครับ

ค่ะ

ยังสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู
ซึ่งเมนูยอดฮิตของตะลิงปิงเนี่ยนะครับ
ได้แก่ตะลิงปลิงจิ้มพริกเกลือ

ไม่พอยังมีอีกยำตะลิงปลิงปลาทูสมุนไพร
น้ำพริกตะลิงปิงโอ้อันนี้ผมเคยทานอร่อยมากนะครับ

อยู่ที่การใช้รสเปรี้ยวจัดนั่นเองครับ
ลิงปลิงนะครับก็ถือว่าเป็นพืชร่วมวงกับมะเฟือง

แต่ว่าจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนตรงของขนาดผลครับ
โดยผลมะเฟืองจะมีขนาดใหญ่มากกว่าผลของตะลิงปริง
ขณะที่เนื้อข้างในเนี่ยผลจะเหลวมีรสเปรี้ยว
แล้วก็มีเมล็ดเล็กสีขาว
ซึ่งสามารถรับประทานได้นะครับ

เขาจะรู้จักตะลิงปลิงกันเยอะแยะอยู่แล้วนะครับสำหรับ
ตะลิงปิงเนี่ยมักจะเจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกออกผลในช่วงฤดูร้อน

คุณผู้ชมก็สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดท้องถิ่นทั่วไปนะครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
ไม่แพงนะเอามาใช้แทนมะนงมะนาวได้
ถูกต้องแล้วในช่วงที่มะนาวแรงแบบนี้ด้วยนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาพูดคุยกันนะคะ
ท้ายไว้นิดนึงมีคุณผู้ชมส่งมาดิฉันชอบมาก

อยากดูรายการดีต้องดูไทยรัฐทีวีเท่านั้นขอบคุณค่ะ

เอาล่ะเจอกันใหม่นะครับในอาทิตย์หน้า

แต่ว่าในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เจอกันเหมือนเดิม

แล้วก็มีเราสองคนรวมไปถึงน้องนิวนาวด้วย

ฟ้าใหม่แล้วนะนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกไงจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนค่ะ